คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องพบเจอกับข่าวเศร้าอีกแล้วนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ค่ะมีการแจ้งข่าวร้ายนะคะว่า
เราได้สูญเสียศิลปินอย่างคุณแชมป์ อภิวัฒน์ไปนะคะคุณผู้ชม
สุภวัฒน์ไปขออภัยด้วยค่ะวงการบันเทิงสูญเสียอีกแล้วค่ะ
ได้โพสต์ข้อความแจ้งว่าเพื่อนพี่น้องและแฟนที่รักทุกท่าน
ขออภัยที่ต้องแจ้งข่าวร้ายกลางดึกนะครับด้วยความเสียใจอย่างที่สุด
พี่แชมป์สุภวัฒน์ได้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย
ขอแสดงความเสียใจมายังครอบครัวของพี่แชมป์ด้วยนะครับ
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจ
โดยพี่เจเจตรินก็ได้โพสต์ภาพพี่แชมป์เมื่อครั้งยังมีชีวิต

ซึ่งแชมป์สุภวัฒน์วัย สี่สิบเอ็ด ปีนะคะเพิ่งจะได้ขอแฟนสาวแต่งงานไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ตัวเขาเองค่ะเป็นนักร้องดังนะคะเจ้าของเพลงนอนน้อย
แล้วก็เป็นดีเจคลื่นเม็ดด้วย
นี่ก็นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของวงการเพลงอีกครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ
สำหรับพิธีทางศาสนานะคะตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุป
เนื่องจากว่าคุณแชมป์เนี่ยนับถือศาสนาคริสต์
ส่วนครอบครัวนับถือศาสนาพุทธนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรออัปเดตกันอีกทีนึงนะคะว่าพิธีจะจัดขึ้นอย่างไร